มีน้ำใจของคนในวงการกีฬานะครับที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็เดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจบรรดานักกีฬาทีมชาติชุดใหญ่หลายคนที่ทำอาชีพเสริมในช่วงนี้ครับ
ก็แน่นอนครับทุกคนก็ถือว่าลำบากกันทั่วหน้านะครับแต่ว่านักฟุตบอลทีมชาติที่เป็นแกนหลักมีชื่อเสียงส่วนใหญ่เนี่ย
เงินเดือนก็ค่อนข้างที่จะพอได้พอสมควรแล้วก็มีเงินเก็บส่วนตัวเอาเงินส่วนนี้ครับมาทำอาชีพเสริมในช่วงโควิดระบาดครับ
หลังจากที่ไม่ได้ซ้อมแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย
เมื่อวานนี้ครับพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็เดินทางไปอุดหนุนทุเรียนของ

กองหน้าทีมชาติไทยจากสโมสรการท่าเรือ

แล้วก็จากนั้นเนี่ยนะครับเหมาทุเรียนมาครับ
ก็ไปร่วมแสดงความยินดีกับสหรัฐอยู่เย็น
กองกลางกัปตันทีมเมืองทองยูเนเต็ด
ที่เปิดกิจการร้านคาแคร์วันแรกครับ
โดยร้านก็ตั้งอยู่ที่บริเวณปากซอยลำลูกกา ยี่สิบ
บิ๊กออสนะครับก็มอบเงินขวัญถุงให้จำนวนหนึ่ง
แล้วก็นำทุเรียนหมอนทองที่อุดหนุนอดีศักดิ

นายกสมาคมก็ยังบอกนะครับว่า
วยพรให้ธุรกิจของเจ้าตังรุ่งเรือง
แล้วก็ชื่นชมที่มีความคิดอยากจะทำอาชีพที่สอง

ร้านนี้ใช้เงินจากน้ำพัดน้ำแรงของตัวเอง

ซึ่งเขาอยากจะทำธุรกิจมาแบบนี้นะครับสักพักแล้ว
เพื่อจะรองรับตัวเองในช่วงที่เลิกเล่นไป
เพราะว่าตอนนี้อายุก็เริ่มจะเยอะแล้วครับ
ส่วนโคสิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
อดีตศูนย์หน้าแล้วก็กุญสือทีมชาติไทย
นำมูลนิธิซิโก้ร่วมกับ ผู้ให้การสนับสนุนนะครับ
บริจาคตู้แช่ให้กับบุคลากรทางการแพทย์
โรงพยาบาลรามาธิบดีเพื่อใช้เป็นประโยชน์ในการเก็บวัคซีน
สำหรับการรักษาผู้ป่วยโควิดสิบเก้าก็เป็นที่ที่สามแล้วนะครับ
โคสิโก้นั้นเดินทางไปมอบให้ต่อจากสถาบันบำราชนราดูน
แล้วก็สถาบันโรคสวงอกก่อนอันนี้ครับ
มูลนิธิโคสิโก้เนี่ยนะครับก็ได้มีการมอบหน้ากากอนามัยและอุปกรณ์ที่จำเป็นทางการแพทย์
เจลล้างมือน้ำยาฆ่าเชื้อสำหรับถูพื้นเฟสชิลให้กับหน่วยงานทางการแพทย์ทั้งสามแห่ง
รวมถึงโรงพยาบาลคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาจากการเปิดรับบริจาคผ่านทางมูลนิธิซิโก้มาแล้วครั้งหนึ่งครับ
ประธานในการมอบหน้ากากผ้าให้กับสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทย
เบิกจ่ายงบประมาณต่างๆให้กับนักกีฬาด้วยยังมีการพูดเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าหลักการในการเยียวยานักกีฬาและบุคลากรในวงการอาชีพนะครับทั้งกีฬามวยและกีฬาอื่นตอนนี้ได้ดูเรื่องของปัญหาข้อกฎหมายต่างๆในพ

โดยในวันที่สิบแปดพฤษภาคมนี้จะมีการประชุม
คณะกรรมการกีฬาอาชีพและคณะกรรมการกีฬามวย

หลักการสำคัญนะครับคือจะต้องไม่ไปซ้ำซ้อน

กรกฐจะส่งข้อมูลต่างให้กับ
นักกีฬาอาชีพแล้วก็กีฬามวย

ข้อมูลต่างจะส่งให้กับกระทรวงการคลังตรวจสอบนะครับ

ที่จะต้องได้รับการชดเชยจากรัฐบาลด้วย

จะจัดสรรงบประมาณของกกทเพื่อให้มีความเท่าเทียมกันแต่ถ้าเกิดได้สิทธิ์จากรัฐบาลแล้วไม่สามารถที่จะมาเบิกของกกทได้
เพราะไม่อยากให้มีการใช้สิทธิ์ซ้ำซ้อนและในส่วนที่ไม่ได้อยู่ในโครงการของรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาคมกีฬาผู้จัดการแข่งขัน
หรือว่าสโมสรต่างที่มีผลกระทบ

ทางกรกฐจะประเมินความเสียหาย
และความเดือดร้อนต่างว่าสามารถช่วยเหลือได้

ซึ่งได้มีการตั้งงบไว้แล้วครับเบื้องต้น

ถ้าเกิดไม่พอก็จะทำเรื่องนะครับ
ขอใช้เงินกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ
มาสมทบต่อไปครับ